มวยคู่ที่สองของเราครับมีน็อกมีนับมีหลับให้เห็นครับ
จรวดศึกครับเป็นฝ่ายชนะเทคนิเกิลน็อกเอาท์ไปยกที่สอง
ด้วยเวลา ยี่สิบสอง วินาทีครับ

จังหวะหน้าเปิดโดน ศอกไปสองกระทอกนะครับสวนครับ

เอาไปเลย สามพัน บาทครับจรวดศึก
จากกาวซีเมนจระเข้เขียวนะครับ

แล้วก็หนึ่งหมื่นบาทมอบให้แก่ผู้ที่ใช้จราเข้ฟาดหางนะครับ

บอกได้คำเดียวว่าอย่ากระพริบตานะครับ
วี ที อาร์ มา ฝ่ายแดง ไอ้หมัดนิวเคลียร์จอมโหด ฮุกซ้าย แยบขวา ทำลายล้าง เขาคือโบวี่ลูกเมืองเพชร บู๊กับฝ่ายน้ำเงิน จอมโหดศอกอีโต้ เดินหน้าสับแหลกปะ
เดือด เขาคือขุนศึกอพิมล
สี ครับมวยรองคู่เอกของเราวันนี้ครับ
ฝ่ายแดงโบวี่ลูกเมืองเพชร ชื่อนพพรจงอยู่กลาง อายุ ยี่สิบเก้า ปี เป็นชาวจังหวัดนครราชสีมา
ชกมาแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบ ครั้ง ชนะ แปดสิบ แพ้ สี่สิบห้า เสมอ ห้า ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนฉัดน้อยชัดชัยน้อยสิทธิ์เบญจมะที่สมุทรปราการครับ
ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินขุนศึกอพิมลศรี ชื่อนิกรเดชโมอายุ สิบเก้า ปี เป็นชาวจังหวัดอุดรธานี
ชกมาแล้ว แปดสิบห้า ครั้ง ชนะ หกสิบ แพ้ ยี่สิบห้า ครั้ง
ผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับอาจารย์อนันต์เมฆสวรรค์
สวัสดีครับ
ประเภทหนักหนักแรงแรงทั้งคู่นะครับ

ฝ่ายแดงนี่สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่สูง ร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตรครับ

แต่ฝ่ายแดงนี่ได้เปรียบความหนา

ก่อนหน้านี้เคยมาซัดกับฉลามศึก
การันตีความดุเดือดทั้งคู่นะครับท่าทรหดดีเหมือนกันครับ
นี่คุณแมททิวดีนครับมาด้วยนะครับศึกยอดมวยไทย
รัฐ อ่าแม่สร้างสีสันเลยครับ มวยไทยเหมือนกันครับ
เป็นดาราที่รักมวยไทยอีกคนหนึ่ง มีค่ายมวยของตัวเอง
อ่าผมถามพี่ชัยอย่างนะพี่แมททิวกับผมใครหล่อกัน
สูสี เอาแซวเล่นเอามุมแดงนะครับมีพี่ก้าลูกเมืองเพชรครับ
ขึ้นมาถอดมงคลให้นะครับขนาดน้ำเงินนี่มีคน
ขณะที่มุมน้ำเงินนะครับมีคุณธานีตัวแทนของประธานเอกบางไทรเลยครับ
ขึ้นมาถอดมงคลให้กับขุนศึกอพิมลศรีนะครับ
มวยคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับประสบการณ์บนสังเวียนเลือดต้องบอกว่าใกล้เคียงนะ
บนเวทีก็อาจารย์อนันต์เมฆสวรรค์นะครับจากสพลอ่างทองติดตามยกที่หนึ่งของความดุเดือดครับ
ท่านผู้ชมหน้าตามใกล้เคียงกันด้วยนะน้ำเงินนี่มนุษย์โรมัน
พิมลศรีแดงโบวี่ลูกเมืองเพชร แม่มวยวันนี้นี่ต้องบอกว่าคนเยอะมากนะ โอ้แน่นเลยนะพี่
มากันเยอะเลย โกก็มาโกน้อย ป๋าก็มา ป๋าคงป๋าคงน้ำแข็ง ป๋าโยธาพระก็มาอยู่ที่ไทยรัฐกันหมดเลย แทบจะปิดห้องส่ง โอ้มาด้วย วันนี้วันนี้แฟนมวย
น้ำเงินนี่เห็นไหมประธานเอก

ประธานของคนมวยนะคนมวยถ้าอยู่ในกองทุนเจ็บไข้ได้ป่วยเอาไป
ยุทธศักดิ์นะตัวแทนรองประธานไปจัดการดูซะเจ็บป่วยแค่ไหนก็จ่าย

คู่นี้โอกาสนับน็อกมีอีกท่านผู้ชมครับแล้วทำท่าจะเฮี้ยนด้วย
แล้วประกบออกมาแบบนี้ครับถึงเลือดเลยอะผู้ชี้ขาดบนเวทีก่อน
อนันต์เมฆสวรรค์ ให้คะแนนมีชนทีอุสมานีร้อยเอกสมบูรณ์ประภาวงศ์แล้วก็อำนาจสายฉลาด
โดยเฉพาะฝ่ายแดงนี่นะ ในเครือข่ายกลุ่มของชห้าพยัคฆ์นะ
มาดูการผ่านมวยนี่ไม่ธรรมดานะรายนี้ แข้งซ้ายแข้งขวาสาดเตะ
สวยงามเลย เห็นแล้วยิ้มเลย
สองไฟล์หลังนี่แดงชนะหนึ่งแพ้หนึ่งน้ำเงินนี่แพ้มาสองไฟล์ติด
วันนี้กะเร่งมาเอาชนะให้ได้เลยมวยของพลตำรวจตรีอัคราเดชพิมลศรีนะ

ขวาตายซ้ายตกมีสิทธิ์สลบได้นะมวยใหญ่เนี่ย

หมอรอทำงานได้เลยนะผมว่ามีสิทธิ์มีสิทธิ์
กระพริบตาไม่ได้พูดง่ายไม่รู้จะมาตอนไหน
ใครโดนใครหล่นน่ะ อืมขุนศึกโรมันเลยนะครับนักรบโรมันเลยน้ำเงิน
มีคุณเหลืองจากชนบุรีวันนี้คุมทีมมาเองนะรับแข้งซ้าย
มีประธานเอกบางไซลุ้นอยู่ที่มุม
ทราบข่าวว่าวันนี้ชนะมีทองหนึ่งเส้นมอบให้

จับเข็น เสียหลัก

พูดถึงการผ่านมวยในฝ่ายแดงไม่เป็นรองฝ่ายน้ำเงิน

ชื่อไอ้เหนือเหนือนภาชอชำนาญหมอเก่า

ตอนนี้ไปอยู่ลูกเมืองเพชรก็อยู่ในกลุ่มพวกชอห้าพยักษ์เขานะ

การให้เตี้ยกว่านี้อีกหน่อยนึงไงหันล่างไปก่อนเอา ฐานล่างให้ยุบก่อน อ่า
รูปร่างใกล้เคียงกันทุกอย่างนะ อืมได้เลยแดงอาจจะหนากว่านิดนึง
เดี๋ยวเจาะยางเดี๋ยวถีบออกไปเรื่อยครับลีลาต่างๆ
พันกันด้วยนะหันล่างก็หันล่างขึ้นบนก็ขึ้นบนด้วยกัน
หมัดเท้า เข่าศอกครบเลยตีนซ้ายดักไว้สวยงามดู อ่าวันนี้

คู่เอกเราชิงแชมป์นะ
วันนี้ชิงแชมป์ว่างกับทางด้านไอ้เจ้าดาวเด่นหรืออินทราชัย
ชห้าพยักษ์ถึงบอกวันนี้คนเยอะเหลือเกิน ใช่
เยอะมาก เฉพาะสีเสื้อนี่กินกันไม่ลงเลยนะ
ใหญ่ทั้งนั้น แต่ว่าต้องต้องลุ้นมวยความสนุกของคู่นี้ก่อน
แข้งซ้ายหน้าเตะไปเรื่อยครับฝ่ายแดง

คู่นี้ก็กระพริบตาไม่ได้อีกคู่หนึ่งนะครับ
ลูกเมืองเพชรน้ำเงินขุนศึกอพิมลศรี

ดูช้าไปนิดนะไอ้เจ้าขุนศึกวันนี้

จะรับ แข้ง ซ้ายหรือ เปล่ารับแข้งซ้ายหรือไม่เอา นับเอา น็อกก็ได้ ไง

มวยกระดูกดีนี่มันไม่ตกใจไม่ตื่นเต้นเลยนะ

ชิวๆไง ชิวๆ

โบวี่เครื่องร้อนเร็วติดในแล้ว

นี่ยอดมวยไทยรัฐมันเป็นไปได้หมดนะนะ

คู่แรกแบบโบเป็นไงอะสแตมทอง
โชว์เอาไว้สวยงามเลยติดตาเลยวันนี้ ยักกันอยู่
ซ้ายคอยรบกวนไปเรื่อยนะครับทางด้าน

ทางน้ำเงินขุนศึก
รอรอจังหวะอยู่ยังออกไม่ได้เนี่ยโดนต่อในไปเรื่อย

ตีนซ้ายโบวี่น่ากลัวนะเจาะล่างอย่างเดียวเลยนะ

เจอขาแล้วมีอาการมีอาการ
คราวนี้คราวนี้ก็เหลือในแล้วขุนศึก

โหเจอซ้ายอย่างนี้ ทำไม่ได้เลย
ยังทำอะไรไม่ได้โบวี่โชว์ไว้ก่อนเลยว่ายัง
ครับขุนศึก หันล่างเรื่อยตีนหน้าน่ากลัวมากเลย
ซ้ายมาขวาระวังขวามาซ้าย มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว โอ้ สองแข้ง เจออะไรมันสะดุ้งไปหมดนะเจ้าขุนศึก

เจาะไปเรื่อยว่าไปเรื่อยอ้าว สวัสดีเลย

ถ้าคู่ต้นๆมีนับมีน็อก มีเฮี้ยนเฮี้ยนมาเนี่ยเรียบร้อย
เดี๋ยวดูภาพช้าอีกสักนิดนึงว่าโดนยังไงเนี่ย
เริ่มจะเจาะลางเจาะยางไปเรื่อยเรื่อยนะครับ
ตั้งแต่ต้นยกหนึ่งแล้วยกสองก็โดนสะสมไปเรื่อย
ระวังขวาโดนซ้ายระวังซ้ายโดนขวา
สรุปแล้วเอวังมีด้วยประการชนีแหละครับ

เจ้า โบ วี่ ทดเจ็บหนักนะสาม ไฟ นี่หนักเลยนะ สาม
ไฟล์ของขุนศึกอพิมลศรีนะครับ
โบวี่ลูกเมืองเพชรอีกถือว่าเจ็บหนักเลยนะครับ
สำหรับ ขุนศึก สะดุ้งโดนซ้ายก็ระวัง ขา สะดุ้งไปหมดเลยนะ
โดนขวาก็ระวังก็สรุปแล้วจบในยกที่สอง
โบวี่นะครับเอาชนะไป
สวยสดงดงามพักสักครู่ครับ